ปิดท้ายมาที่เรื่องราวดีๆกันบ้างยังอยู่บนท้องถนนแต่ว่าเดี๋ยวเครียดกันเกินไปนะคะ
เป็นเรื่องราวที่หนุ่มคนนึงเขาเป็นนุ่มพ่อพระค่ะ
ซื้อหมูปิ้งไปแจกกับสุนัขทุกๆเช้าทำเป็นประจำทุกวันแล้วก็อัดคลิปมา
ชาวเน็ตชื่นชมกันมากเลยค่ะ
มุทิตาคืออะไรฮะเข้าใจไหมมุทิตาคืออะไร
มุทิตาคือ ร่วมยินดีกับเมื่อผู้อื่นได้ดีถูกไหม
เวลาคนนี้ได้เวลาตัวนี้ได้กินก็อย่าไปแย่ง
ถ้าคนไทยมีข้อนี้นะ รู้ดีๆผู้อื่นได้ดี
ก็จะได้ไม่ต้องมาอิจฉาริษยากัน
นี่ไง สอนกันจะว่าเข้าใจไหมสอน

น้ำตาลเห่ารับด้วยนะไม่รู้ว่าเห่ารับหรือเห่าปฏิเสธล่ะ

ใช่น้องหมาคงแบบเมื่อไหร่จะพูดจบอะอยากกินแล้ว หิว
หิวแต่ว่าก่อนจะให้กินเนี่ยต้องให้สมะก่อนข้อคิดนะคะ

ออกมาเป็นเหตุการณ์ที่เขาใช้โทรศัพท์มือถืออัดคลิป
ขณะที่ ขี่ จักรยานยนต์ ตระเวน ให้อาหาร สุนัขย่าน ห้วยขวางค่ะอ่าโอเค อันนี้จบแล้วนะให้กูฟังนะไปไปหันฉากไป
ก็มีหลายคลิปนะคะบนเพจนี้
คลิปมีการพูดถึงธรรมะให้สุนัขฟังอย่างเช่นคลิปนี้
ทำให้หลายคนที่เห็นคลิปก็แชร์แล้วก็ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าอยากจะรู้จังเลยหนุ่มใจบุญคนนี้
พ่อพระด้วยเป็นใครโอ้ดูรถจักรยานยนต์เขาเท่ด้วยนะ

ทราบชื่อค่ะชื่อว่าคุณฮาร์ด
ซึ่งไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดส่วนตัวนี่
เป็นแบบว่าโรบินฮูดตัวจริง โอ้ใช่นะคะ ซึ่งเขาก็เล่าว่าทำแบบนี้มาประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ช่วงเช้าๆ ย่านห้วยขวางรัชดาภิเษกสาเหตุที่ทำเนี่ยเพราะว่าทำแล้วสบาย ใช่ ไม่ประสงค์จะออกนาม
เนื่องจาก หก ปีที่แล้วชีวิตพลิกผัน

ทำให้ได้พบหลักการดำเนินชีวิต

เคยประสบความยากลำบากมาก่อน
สมัยเรียนมัธยมคุณฮาร์ดบอกว่า

กระจกรถตามสี่แยกไฟแดง

เห็นขนมแล้วก็น้ำอยู่ภายใน

โชคดีค่ะตอนนั้นมีคนใจดี

ทำให้รู้สึกว่าเหมือนได้ต่อลมหายใจ

ท้องไม่อิ่มแต่ว่ามีความสุข
ใจว่ายังมีน้ำใจอยู่บนท้องถนน

หมูปิ้งให้สุนัขเมื่อประมาณสองปีก่อนเนี่ย

สะดวกซื้อค่ะ แล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่ง
เดินตามมาแต่ว่าหยุดอยู่

ฉันเข้าไปไม่ได้อะเหมือนนั่ง รอหงอยอยู่อืม

โชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดมาเป็นมนุษย์
เวลาหิวเนี่ยมีอิสระสามารถเดินเข้าไปซื้ออาหารได้
ตั้งแต่นั้นมาค่ะก็เลยปฏิบัติเหมือนเป็นภารกิจที่ต้องทำทุกเช้า
ซื้อหมูปิ้งมาวันละสองร้อยบาทเขาบอกงบประมาณ
เฉลี่ยแจกให้กับสุนัขบริเวณนั้นน่ะนะคะ
ซึ่งสุนัขเกือบทุกตัวเมื่อได้ยินเสียงท่อรถจักรยานยนต์
ก็จะจำได้แล้วก็นี่แหละค่ะรีบวิ่งมาในทุกเช้า
ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าแต่ละคลิปเนี่ย
คุณฮาร์ดไม่โยนหมูปิ้งลงพื้นนะคะ
ให้กิน ให้กินเลยป้อนเอาแบบ

เขาไม่บอกว่าไม่อยากให้เปลือเปื้อนดินทรายบนพื้นนะคะ
เพราะอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของสุนัขได้
ยกเว้นบางตัวที่ไม่คุ้นชินจริงก็อาจจะโยนได้นิดหน่อย
แต่ว่าส่วนมากถึงส่งถึงปาก

สีหน้าและแววตาของน้องหมาที่รอหมูปิ้ง
ใช่ ค่ะเป็นประกายเลย
เป็นประกายตาปริบคือหน้าตาน่าเอ็นดู นะคะ ใช่
ถือว่าเป็นโชคดีของน้องหมาแถวนี้
ที่โอ้โห ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี

ต่อคือเหมือนกับว่าเวลามีใครทำอะไรดีให้เราช่วยเหลือเรา

สิ่งที่เราจะตอบแทนเขาได้คือการทำดีต่อไป

ช่วยเหลือคนอื่นจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้
คือทำดีส่งต่อความดีนี้ต่อไปให้คนอื่น
แล้วคนที่ได้รับจากเราก็ทำส่งต่อไปเรื่อย
แบบนี้มันคือการแผ่ขยายความดีแผ่ขยายน้ำใจ
น้องหมาก็จะบอกจะเป็นเด็กดีครับ
น้องหมาก็จะได้ไม่ไปวิ่งเรียราชที่ไหน
ไม่ไปกัด ใคร เข้าใจไหม ไม่แย่งกันด้วยเขาสอนแล้วนะ
แล้วก็ได้รู้จักมุทิตาอุเบกขาด้วยนะคะสำหรับน้องหมานะคะน่ารัก
รักชื่นชมคุณฮาร์ดนะคะ แม้ว่าจะไม่อยากประสงค์ออกนาม
แต่เชื่อว่าตอนนี้คุณได้ใจคนไทยไปเยอะแล้วหลังจากได้ชมเหตุการณ์นี้นะคะ